รถซีวิกสีดำขวางทางไม่ยอมให้รถพยาบาลไปนะคะ
รถพยาบาลทั้งมีเสียงออดทั้งมีการแบบโอ้โหพูดผ่านลำโพง
แต่ซีวิกดำคันนี้ก็ยังไม่ยอมหลบให้

คนขับบอกว่าไม่รู้เลยจริง
ขับรถไปคือเปิดเพลงในรถเสียงดังมากไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เดี๋ยวลองดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะซีวิกสีดำคันนี้ไม่หลบ
ไม่หลบเลยเนี่ยโอ้โหรถพยาบาลจะต้องไปส่งคนไข้
ทั้งบีบแร่ทั้งพูดออกใหม่
พร้อมข้อความว่าซีวิกดำมีเหตุผลอะไรถึงไม่หลบรถพยาบาล
คือในรถมีผู้ป่วยรีบนำส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางเจอรถสีดำขวางไม่หลบ
รถเปิดไซเรนก็ไม่หลบ
พูดออกไมค์ก็ไม่ลบ
พิกัดก็คือเส้นในคลองสามคลองหลวงปฐุมธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่มกระตันยูที่นั่งไปในรถนะคะ
เล่าให้ฟังว่าคือไม่ใช่แค่ไม่หลบนะคุณผู้ชม
ยังมีจังหวะที่เหมือนกับเบรกระยะกระชั้นชิดสองครั้ง
รถพยาบาลเกือบชนท้ายเลยนะพี่อุ๋ย
แต่สุดท้ายเหมือนกับซีวิกดำมันหลบให้
เหตุการณ์นี้ญาติคนไข้อยู่ในรถพยาบาลด้วย
เขาก็งงแล้วเขาก็โกรธมาก
แต่ยังดีที่คนไข้ถึงมือหมอแล้วก็ตรวจเช็คอาการแล้วปลอดภัยดีนะคะ
นอนอยู่บน stretcher นะ
เราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ขอทาง

จนเขาเบรกเบรกกระชั้นชิดให้เราที่เหมือนเราจะ

ก็คือญาติผู้ป่วยกับผู้ป่วยนี่คือ ล้มไปข้างหน้า

แต่ก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ผู้ป่วยถึงมือหมอแล้วก็คือปลอดภัย ผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างฮะ
นี่ค่ะคือทุกวินาทีมีค่าจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้ยังดีที่ส่งผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลแล้วก็ปลอดภัย

คันนี้ นายวาทิศนบเกตอายุสี่สิบเอ็ดปี
ไปพบตำรวจสพคลองหลวงเขาบอกว่าเมื่อวานไปตัดผม
ที่หมู่บ้านไทยสมบูรณ์สามถนนเรียบคลองสามปฐุมธานี
กำลังขับรถกลับบ้านไม่รู้จริงว่ามีรถพยาบาลตามหลังมา
เขาบอกเขาเปิดเพลงในรถเสียงดังค่ะพี่อุ๋ยครับก็ได้ยินเสียงเหมือนแววท้ายรถ
ก็คิดว่าเอ๊ะรถเสียหรือเปล่า ไม่คิดเลยว่าเป็นรถพยาบาล
พอมองกระจกหลังเห็นว่าเป็นรถพยาบาลก็เลยหลบให้
ปกติหลบให้อยู่แล้วนะแต่ครั้งนี้ไม่ได้ยินจริง
อยากจะขอโทษคนไข้ญาติคนไข้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ด้วย

ว่าจะ ผมเปิดเพลงแล้วก็ ผมไม่คิดว่าอ่าเสียงมันจะเป็นรถบอยครับ เพราะว่าปกติมันจะวี่วอวี่วอแต่ เสียง อ่า
ที่จังหวะเบรกเหมือนเนี่ยกระชั้นชิดอย่างนี้ค่ะ
คือเขาบอกปกติเขาได้ยินเสียงรถหวอต้องวีวอวีวอ

ก็งงใจเหมือนกันก็สักระยะพอสมควรเลยเนาะ
จริงแล้วระหว่างขับรถมันควรจะมองกระจกข้างกระจกหลังบ่อยด้วยซ้ำอะ
นี่เกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมานี่ทำยังไงเนี่ย
ตำรวจจราจรสพคลองหลวงนะคะแจ้งข้อหาค่ะ
ขับรถไม่หลบให้ทางรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉิน
ตามพรบจราจรทางบกมาตราเจ็ดสิบหกโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะ
นี่ยังดีที่ผู้ป่วยเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ถ้าหากว่าคนที่อยู่ในรถพยาบาลหรือรถกู้ชีพกู้ภัย
เขาเสียชีวิตเนี่ยโทษมันจะหนักขึ้น
ก็อาจจะเป็นลักษณะของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ ครับ